ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้ดูเหตุการณ์นี้หน่อย
เช้าวันนี้ที่ร้านคาแคร์แห่งหนึ่งที่นครศรีธรรมราชนะครับมีชาวบ้านไปเจอศพของเด็กหนุ่มคนหนึ่ง
ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่ร้าน ห้านัดด้วยกันนะฮะ ค่ะ โอ้คือตายคาร้านแบบนี้เลย
เมื่อคืนตอนค่ำเนี่ยเขาบอกเขาได้ยินเสียงปืนกันแต่ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น
เช้ามาเจอศพอยู่ที่ร้านนะฮะนี่นะครับสพจุลาพรที่นครศรีธรรมราช
ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ ร้านลูกหมูคาแคร์ นี่ อยู่ที่หมู่ห้าบ้านสาม บ้านสามตำบลนะครับ
ตำบลสามตำบลอำเภอจุลาพรนะฮะ เจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะ
เป็นร้านคาแคร์อยู่ริมถนนสายเอเชียขาเข้ามุ่งหน้าไปอำเภอทุ่งสงศ์
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่ร้านนี่ชาวบ้านมาดูกันเต็มเลย
ชื่อนายจักรพรรดิกลิ่นสุวรรณชื่อเล่นชื่อจักรอายุยี่สิบปี
นี่ฮะนี่คือจักรนะฮะ เป็นคนในพื้นที่นครศรีธรรมราชนี่แหละ
สภาพศพคือสวมเสื้อยืดแขนยาวสีเลือดหมูกางเกงวอร์มสีเทา
นอนตะแคงอยู่นะครับจมกองเลือดอยู่เลยมีบาดแผลถูกยิงเนี่ย
ยิงด้วยปืนขนาด สิบเอ็ด มมนะฮะกระสุนเข้าแก้มซ้ายทะลุท้ายทอยหนึ่งนัด
เข้าข้อศอกขวาหนึ่งนัด เข้าชายโครงขวาทะลุหลังหนึ่งนัด เข้าเข่าขวาทะลุไปเลยนะฮะหนึ่งนัด
และที่มือซ้ายอีกหนึ่งนัดรวมเป็นห้านัดด้วยกัน นี่นะฮะ
ที่พื้นของร้านยังมีปลอกกระสุนปืนจุดสี่ห้าตกอยู่อีกสี่ปลอก มีหัวกระสุนสองหัวด้วยนะครับ
แล้วก็มีข้าวของเนี่ยกระจัดกระจายเกลื่อนพื้นไปหมด ทั้งหม้อข้าวจานชามขวดน้ำปลา
นี่เห็นไหมฮะถุงแกงก็มีใบจากยาเส้นก็มี
นี่คันนี้นะฮะนี่คือจักรยานยนต์ของจักรที่เสียชีวิต

นี่คือหลักฐานในที่เกิดเหตุทั้งหมด ที่ร้าน มีศพของจักร อยู่คนเดียวเลยนะฮะ

เจ้าของเจ้าของพนักงานในร้านนี้ไม่มีใครอยู่เลย

ตำรวจก็ไปเก็บกล้องวงจรปิดที่อยู่ที่ร้าน
พอตรวจสอบเนี่ยพบว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่สามตัว

นี่ก็ต้องถอดออกไปก่อน เพื่อเอาไปตรวจสอบเผื่อจะมี
หลักฐานอะไรบ้างถ้าเกิดกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถบันทึก
ล้างรถใช่ไหมเขาจะมีส่วนที่เป็นตัวออฟฟิศน่ะต้อง
งัดเข้าไป เพื่อจะไปเอาหลักฐานต่างๆโดยเฉพาะพวกเซิร์ฟ
ของกล้องวงจรปิด นี่นะฮะ หลังจากนั้น แม่ของผู้ตาย
แม่ของจักรจักรพรรดิ พอทราบข่าวก็มาที่ที่เกิดเหตุนะฮะ
มีอะไรจะบอกบอกลูกได้เลยครับมาถึงก็ร้องไห้
พอเห็นศพลูกชาย แล้วก็เลยต้องไปนิมนต์พระสงฆ์มา
เชิญดวงวิญญาณลูกชายจากจุดเกิดเหตุ
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องขอนำศพเนี่ยไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนก่อน
ที่โรงพยาบาลจุลาพร หลังจากนั้นถึงจะให้รับศพ
ประกอบพิธีทางศาสนาได้แต่อะไรกันนี่
อายุเพิ่งยี่สิบปีเท่านั้นนะฮะ จักรพัฒน์กลิ่นสุวรรณหรือว่าจักร
ท่านผู้ชมครับผู้ตายเนี่ยตอนนี้ยังเรียนหนังสืออยู่นะครับ
เป็นนักศึกษาปวชปีสามของวิทยาลัยเทคนิคทุ่งสงศ์แผนกช่างไฟฟ้านะฮะ
ถามว่าเอาแล้วมาอยู่ที่คาแคร์ตรงนี้ได้ยังไง
ร้านลูกหมูคาแคร์อยู่ที่ตำบลสามตำบลเนี่ย
ที่อำเภอจุลาพรคือน้องจักรเข้ามา
รับจ้างล้างรถเพื่อหารายได้เสริมนะมาทำงานอยู่ที่ร้านนี้ได้สองเดือน
โดยจะขี่จักรยานยนต์จากบ้านเนี่ยมาทำงานรับจ้างล้างรถที่นี่
ระยะทางจากบ้านมาก็สิบกว่ากิโลนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเมื่อคืนนี้นะช่วงค่ำได้ยินเสียงปืนนะ
เสียงปืนแบบดังรัวเลยล่ะจากร้านคาแคร์นี่แหละ ค่ะ
แล้วพอเสียงปืนเงียบไป ที่ร้านนี้ก็ปิดไฟดับมืดไปหมด
ซึ่งชาวบ้านตอนนั้นยังไม่ได้เอกใจอะไร
จนกระทั่งเช้าวันนี้มาเจอศพนี่ฮะเขาก็แจ้งตำรวจมาตรวจสอบ
แล้วก็โทรไปแจ้งแม่นี่ฮะก็คือนางจินดากลิ่นสุวรรณ
โอ้โหมันเกิดอะไรขึ้น
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าผู้ก่อเหตุนะครับ
น่าจะคือเจ้าของร้านคาแคร์หรือเปล่า
นายวีรพฤษขุนทองชื่อเล่นก็คือลูกหมู
ชื่อเดียวกับร้านเลยร้านลูกหมูคาแคร์
นี่คือวีรพฤษขุนทองนะฮะอายุสามสิบปี ค่ะ
เพราะว่าหายไปเลยนะฮะหนีหายไปเลยไม่อยู่ที่ร้าน
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเมื่อวานนี้ตอนค่ำ
เจ้าของร้านคาแคร์ก็คือนายวิรพฤษ
น่าจะนั่งกินข้าวอยู่กับลูกจ้างในร้าน
ซึ่งตามข้อมูลพบว่ามีเพื่อนของจักรก็คือน้องที่เสียชีวิต
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยค่ะนะไม่รู้ว่ามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง
หรือว่าโกรธแค้นเรื่องอะไรกัน
ทำให้ตัวนายวีรพฤษเจ้าของร้าน น่าจะไม่พอใจ
ลูกจ้างก็คือจักรนี่ฮะ ถึงขั้นอาจจะโกรธกันเลือดขึ้นหน้าเลยหรือเปล่า
ก็เลยชักปืนสิบเอ็ดมมเนี่ยจ่อยิงเขาห้านัดจนเสียชีวิตคาที่
แล้วก็คงจะขับรถหลบหนีไป
เจ้าของร้านนี่จะมีรถกระบะสีขาวนะฮะที่ใช้อยู่
หลักฐานต่างเนี่ยต้องรอการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ที่ร้านนะครับ
เดี๋ยวฟังเสียงของผู้ที่เขาได้ยินเสียงปืนเมื่อวานนี้หน่อยนะฮะตอน
นานกว่าจะมีคนมาก็

แม่ยืนยันว่าลูกชายไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งบาดหมางกับใครนะฮะ ค่ะ
เรียนเสร็จก็จะมารับจ้างเนี่ยรับจ้างล้างรถที่ร้านคาแคร์
คือเบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าอาจจะมีปัญหากันเกี่ยวกับเรื่องการทวงค่าแรงหรือเปล่า
เจ้าของร้านอาจจะไม่พอใจก็ยิงเขาตายแล้วก็หลบหนีไป
ตอนนี้ขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ก่อเหตุคือนายวิรพฤษขุนทองนะครับ
สามข้อหาที่ตำรวจแจ้งเอาไว้คือฆ่าคนตายโดยเจตนา
เรื่องการพาอาวุธปืน ไปในที่สาธารณะ
แล้วก็เรื่องการใช้อาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตกำลังติดตามตัวอยู่นะฮะ